ไล่ตามคนร้ายที่ไปขโมยรถจักรยานยนต์มาจากหอพักแห่งหนึ่ง
ที่นครราชศรีมาคนร้ายซ้อนสามมากันสามคน
พลเมืองดีตามแบบห้ากิโลเลยนะ
แล้วถ่ายภาพเอาไว้เห็นหน้าคนร้ายชัด

โอ้โหนี่ค่ะพลเมืองดีตามไปห้ากิโลกว่านะ
แต่คนร้ายเนี่ยหนีไปได้คนร้ายหนีไปได้
แต่ก็เห็นหน้าชัดนะจากคลิปนะ

สีน้ำเงินไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะคะ ครับ

ในพื้นที่ตำบลโคกสูงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ

พลเมืองดีเขานำไปมอบให้กับตำรวจ
เพื่อตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ
จากคลิปเหตุการณ์นี้เนี่ยใช่ค่ะ
คือกลัวว่าไปใกล้เกิดมันมีปงมีปืนทำไงเนี่ย
เป็นห่วงพลเมืองดีด้วยนะ นี่นะคะ อืม
ทีมข่าวไปสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

นายจิรายุวงคำจันทร์
เขาบอกว่าคืนวานค่ะสองสามทุ่มนะคะ
กำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
ไปถึงหลังโรงเรียนเทศบาลห้า
เห็นวัยรุ่นสองคนทำอะไรก็ไม่รู้
ทำอะไรบางอย่างกับรถจักรยานยนต์สีดำที่จอดอยู่ข้างทาง
วัยรุ่นอีกคนนึงก็คล่อมรถจักรยานยนต์เวฟอยู่
ก็เลยนึกในใจว่าเอ๊ะมันแปลก
มันแก๊งขโมยรถจักรยานยนต์หรือเปล่าเนี่ย
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปใกล้ขี่ไปดู
วัยรุ่นสองคนเห็นคุณจิรายุ
ก็เลยวิ่งไปขึ้นรถจักรยานยนต์อีกคันที่จอดรออยู่

คุณจิรายุกับเพื่อนก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามเพื่อไล่จับ
วัยรุ่นที่ก่อเหตุไม่หยุดเลยค่ะคือบิดหนีเลย ครับ
เขาตะโกนบอกนะคะว่าหยุดหยุดหยุดนะถ้าไม่จอดเนี่ยเดี๋ยวถีบรถให้ล้ม
กลุ่มวัยรุ่นก็ยังตั้งหน้าตั้งตาบิดหนีนะคะ

แต่พลเมืองดีคนนี้เขาบอกว่าเอาจริง

คือไม่รู้ว่าถีบรถเขาล้มแล้วเกิดอะไรขึ้นอุบัติเหตุ
บาดเจ็บเสียชีวิตนึกออกไหมคะ อ๋ออ่าใช่ใช่

ทำได้ก็แค่ตามแล้วก็ถ่ายคลิป

ก็เลยขี่ตามถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน
พอไล่ไปจนถึงหน้าโรงแรมศรีมานธานี
วัยรุ่นสามคนนี้หนีไปได้ค่ะ

แล้วก็เอาคลิปนี้ค่ะไปให้กับตำรวจ

คุณจิรายุบอกว่าไม่คุ้นหน้าเลยค่ะ

ต้องไปตระเวนขโมยรถจักรยานยนต์

อยากให้มามอบตัวซะดีกว่านะคะ เขาบอกเขาเห็นเขาหันมามงมามองด้วยทำหน้าแบบงงๆอะไร

ทำหน้างง หันมามองทำหน้างงแล้วผมแล้วลองจำหน้าดูเขาสักหน้ากันทั้งหมดเลยพี่สักหน้าทั้งหมดน่าจะสองคนหรือสามคนนะพี่ หน้าไม่คุ้นพี่ไม่ใช่ไม่ไม่น่าจะไม่ได้เด็ก คุ้นไหมครับ
แถวนี้อะพี่ สามคนเนี้เรามีอะไรอยากจะเผื่อเขายังไม่ถูกตำรวจจับแล้วเขาดูโทรทัศน์อยู่ครับ ถ้า ก็ดูอยู่ผมก็อยากให้เขาออกมามอบตัว

พี่เพราะเขาแบบถ้าเขาทำเป็นนิสัยอย่างเงี้ย

พี่เพราะเขาทำอย่างเงี้ยเกิดทำไปอย่างเงี้ยตลอด

พี่ ดูแล้วอายุประมาณประมาณเท่าไหร่ที่เราเห็น ประมาณ ไม่เกิน ไม่เกินยี่สิบ
อืมน่าจะอายุไม่เกินยี่สิบนะคะ
หันมามองพลเมืองดีแบบหน้ามึน
และศักดิ์ที่ใบหน้าด้วยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจสพโพกลาง
นำไปเก็บไว้ที่ห้องเก็บของกลางนะคะ

แล้วก็ต้องเร่งติดตามตัววัยรุ่นทั้งสามคน

แม่แต่ก็พลเมืองดีก็คิดถูกแล้วนะที่ไม่ถีบตอนนั้นนะ

เพราะว่าถ้าเขาแบบโอ้โหตายขึ้นมาหรือสาหัสอะไรขึ้นมาเนี่ย
อันนี้มันก็จะเรื่องใหญ่นะครับ